ส่วนเรื่องนี้ที่ระยองคุณผู้ชมค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่ะ
มอเตอร์ไซค์ขี่ข้ามเลนแล้วไปประสานงากับรถกระบะ
ปรากฏว่าคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดเดี๋ยวเราดูไปด้วยกัน
ชนแล้วนี่ ตอนชนเลยค่ะ
นะคะกระบะเนี่ยขับมาตามถนนสามศูนย์หนึ่งสามปลวกแดงระยอง
แล้วมอเตอร์ไซค์ขี่ข้ามเลนมาพุ่งประสานงากันค่ะ
คนขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยตามรายงานคือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ตำรวจภูทรปลวกแดงกับกู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
ก็จะเป็นรถกระบะสีขาวจอดอยู่กลางถนนนะคะ ตกใจอยู่ณเวลา นี้นะครับ
ใกล้กันก็คือ มอเตอร์ไซ คันที่ เกิดเหตุ ล่ะค่ะ ที่ใส่เสื้อแขนยาว สีน้ำเงินนี้นะครับผม
เป็นสีดำล้มอยู่ที่พื้นนะคะสภาพเนี่ยแหลกเลย
ยุบ เหลือเพียง ครึ่ง คันเท่านั้น เองพบ ร่าง ของนายอุดมจันดร ระมัดระวังนิด นึงขณะนี้นะ ครับ มี อุบัติเหตุอยู่ หน้าวัด
เป็นชาว ชายภูมิคน ขี่รถ มอเตอร์ไซค์ค่ะมาบยางพรนะครับผม ตำบลมาบยางพรอำเภอ
เสียชีวิตอยู่ที่พื้นถนนคนขับรถกระบะนะคะ
นายประเสริฐบอกว่าเขากำลังจะไปทำงานก็ขับมาตามปกติอยู่ในเลนตัวเอง

มอเตอร์ไซค์ข้ามเลนแล้วก็มาชนรถของเขาค่ะ
รถไปทำงานนะ พี่ หนูก็วิ่งของหนูมาจากฝั่งนู้นนะวิ่งมาก็ปกติธรรมดาแหละแต่ขาตัวรถเขาอะรถมอเตอร์ไซค์เขาเขาวิ่งเข้าหารถหนูไงวิ่งเข้าหา เลนหนูเลยไงพี่ ใช่ข้ามเลนไปหาหนูเลย ครับ ผม ครับผมครับ อ๋อครับผม ภรรยาของผู้ตายนะคะก็มาในที่เกิดเหตุแล้ว เอาแชทนี้ ครับ
ให้กับผู้สื่อข่าวดูบอกนี่เป็นข้อความที่คุยกัน
ที่เธอเนี่ยพยายามห้ามปรามไม่ให้ผู้ตายออกจากบ้านค่ะ
เป็นการตัดเพราะว่าพอได้เงินออกจากบ้านนะไม่อยู่บ้าน
ก็บอกว่าที่ผ่านมาก็เตือนประจำว่าอย่าออกนอกบ้าน
แต่ว่าผู้ตายไม่ฟังนะคะจนมาพลาดเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสพปลวกแดงก็เก็บหลักฐาน
แล้วก็จะสอบสวนคนขับรถกระบะคู่กรณีรวมถึงพยานแวดล้อม
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ